ที่เขาสื่อสารกันด้วยเสียงมีการตั้งห้องขึ้นมา
มีตั้งมีตั้งท็อปปิกขึ้นมาแล้วก็มีสมาชิกเข้าไปพูดคุยกัน
ด้อยฆ่าคนอีสานหลายคนเขาด้อยค่ายังไง
เขาพูดยังไงถึงเรียกว่าด้อยค่าให้คุณผู้ชมฟังสักนิดหนึ่งค่ะ
ที่ยังรู้ว่าเป็นคนอีสานและยังสืบพันธุ์ออกมา

คนเหล่านี้น่าสงสารนะเฮ้ยผมว่าเราอย่าด่าคนอีสานกันเลยดีกว่าปะ

ก็คือคนอีสานส่วนใหญ่อะจะใจแตกมีลูกก่อนวัยอันควร

แล้วพ่อก็หาไม่ได้ด้วย ไม่รู้ว่าพ่อคนไหนเพราะอีสานมัน
วันนั้นที่กูเจอสองตัวอีคนอีสานสองตัวนั้นนั่งกินกล้วย

กูนึกว่า บอกพวกผีฟ้า
จ้าตัวดำปิดปีแล้วไม่ได้ดำธรรมดา มั่นใจในตัวเอง
ตามกับผีเสื้อสมุทรไอ้คนนี้
ดำแบบดำสกปรกอะดำแดดเพราะแบกปูนไอ้
เถอะมาย้อมผมทองครึ่ง ผมดำครึ่งนึงบ้าน
ใครเป็นแฟชั่นสไตล์นิดให้มึงเนี่ยฮะ
โสโครกก็มุมมาไม่แจ๊บแจ๊บแจ๊บ ไม่กล้า
ก็ลิซ่าแค่อีสานคนหนึ่งแค่ประสบความสำเร็จ
ไปขายตัวอยู่ประเทศนอกเป็นนักร้องแค่นี้เหรอ
อีลิซ่าเนี่ยมันก็เนรคุณแผ่นดินเหมือนกัน
เอาง่ายมันก็เคยโดนไอ้พวกคนข้างบ้าน
คือมันก็โดนคนข้างบ้านตามไล่ตาม ไม่ มันให้คนเขมรสอนท่า
เพื่อ ถามก่อนว่าตั้งห้องนี้ขึ้นมาเพื่อ
มีความเก็บกฎใดอะไรในการที่จะอยากจะมาระบายเท่านั้นเหรอคะ

และแต่ละห้องสมาชิกไม่ธรรมดานะสมาชิกเยอะนะพูดไปหัวเราะไปสนุกสนานนะคะ
อีกห้องนึงชื่อว่า อีสาน มี หน้าที่แค่เกี่ยว ข้าว ให้คน กรุง รับประทานข้อข้อหา ไม่ ได้ด้วย ไม่รู้ว่า ข้อหา ข้อหา
อีกห้องนึงชื่อว่าอีสานตื่นยังขออภัยนะคะ
ไอ้ขี้ค่าค่ะโอ้โหแต่ละชื่อนะคะ
เฉพาะชื่อห้องก็ขนลุกไปหมดแล้วนะคะ
คนที่พูดอยู่ในห้องเนี่ยเนื้อหาก็คือเหยียดคนอีสาน
เช่นคนภาคอื่นเขามีวิวัฒนาการมาจากลิง
แต่คนอีสานวิวัฒนาการมาจากเวโลไซแรปเตอร์
ไดโนเสาร์กินเนื้อชนิดหนึ่ง
ทำให้คนอีสานกินสุนัข
คนอีสานส่วนใหญ่ชอบให้ลูกตัวเองไปมีผัวฝรั่ง
เพราะว่าคนอีสานทำมาหากินไม่ได้ก็เลยต้องไปเกาะคนอื่นกิน
คนอีสานมีลูกตั้งแต่สิบสองปี
คนอีสานใจแตกและบางครั้งก็หาพ่อไม่ได้
นี่คือเป็นเนื้อหาบางส่วน
เหยียดหน้าตาสีผิวบอกผิวคล้ำดำแดด
ย้อมผมสีทองดูไม่เข้ากันกินโสโครกมุมมาม
และนู่นค่ะพูดไปถึงลิซ่าแบ็คพิ้งนู่น
โอ้โหไปไกลมากค่ะ เนี่ยกระแสนี้
ทำให้ติดแฮชแท็กคลับเฮาส์ท็อกซิก
เทรนด์อันดับหนึ่งตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้
ลากยาวจนถึงช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ประเด็นนี้ค่ะคุณหนุ่มกัญชัยถึงกับหัวร้อนเลย
เพราะว่ามีการพูดถึงรายการโหนกระแส
ที่คุณหนุ่มเป็นพิธีกรอยู่ด้วย

ยังบอกต่อไปด้วยว่า โหนกระแส
จะไม่มีวันขอโทษถ้าเขาได้ไปออกนะ
ถ้าเขาได้ไปออกโหนกระแสเขาบอกจะไม่มีวันขอโทษคนอีสาน
ก็ต้องไปถามคุณหนุ่มล่ะค่ะเจ้าของรายการ

เห็นว่าอยากมาออกรายการโหนกระแสยินดีนะครับ
รออยู่อย่าปากเก่งมาเลย
บอกจะมาก็มาผมรออยู่
จะได้ชี้แจงไปว่าคุณไปด่าคนอีสานเขาทำไม
แล้วคุณโตมาแบบไหน
อันนี้คือคำพูดของคุณหนุ่มนะคะ

คือเขาฟังแล้วนะฟังคำนี้จากพี่หนุ่มแล้วนะคะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวเปิดห้องอีกทีคุยกันอีกที
เขาบอกว่าการด่าคนอีสานมันไม่ผิด
ส่วนพี่หนุ่มกัญชัยบอกไปออกรายการสิโหนกระแส

และตั้งคำถามว่าจะไปทำไมเงินมันก็ไม่ได้

คือผมบอกแล้วนะว่า

เปลี่ยนหนังเบาะให้เป็นหนังเสือจากัวหรือว่าหนังเสือชีต้าก็ได้ เออนี่งงว่าให้ไปท
อะไรงงมาก เออ ไม่เสียเวลาเสียเวลาเสียเวลาทำหากินด้วย เฮ้ยเราไปเราไปรายการโหนกระแสได้ตังค์วะ ได้พี่ไปปะ ได้เหรอ ได้อยู่แล้วเราไปในนั้น ไม่ เฮ้ยแล้วกูจะแต่งตัวแบบดาราไปได้ป่ะแบบว่า ดำแล้วก็แว่นดำ พี่ปั๊ก เฮ้ยพี่ปั๊ก ชอบแต่งตัวยังไงก็เรื่องของคุณ อ้าวนี่เป็นคำช่วงเวลาที่เขาตอบโต้
หลังจากที่พี่หนุ่มพูดไปเกี่ยวกับเรื่องของการออกรายการนะคะ
ทีนี้ชาวเน็ตที่เป็นคนอีสานค่ะ
เขาก็ออกมาแสดงความ คิดเห็น เรื่องนี้กันกว้างขวาง นะคะถ้า ผู้ใด นำหาโต
บางคนยั้งอารมณ์ไม่อยู่ถึงขั้นจะจ่ายเงิน
บอกว่าเขาจะโอนให้เลยสองพันบาท
โอ้ยมันจะไปกันใหญ่นะคะเอา ฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ ค่ะ ถ้าผู้ใดนำหาตัวบักที่ชื่อว่าปักอิหยังนั่นพ้อแล้วก็ตบมันจักเที่ยหนึ่ง ผมสิโอนให้เลยสองพัน ถ่ายคลิปมาลงแหน่ ผมสิโอนทันทีเลยสองพัน มึงหอเดินเหินอากาศได้ยี่บอกมึงก็สิเลิศคักแท้อยากเจอว่ะไอ้หนุ่มเอ้ยมาเจอเครื่องสี่พันแปดหน่อยน้องกูจะใส่แม่
หูหลูบเบิงให้มันผ่านข่าวหนังสือพิมพ์นี่
ดับอนาถกระเทยอีสานตีบักหน้าเก่ง

คนอีสานแล้วเจเดมึงหัวมึงงอกติหรือว่าจังใด

พ่อมึงสิเข้าโรงพยาบาลติ ซุมื้อนี้มึงบ่กินข้าวคือคนอีสานติหรือแบบใด
ซุมื้อนี้มึงกินข้าวกับขี้บ่หรือจังใด

คนแรกที่เป็นคนอีสานที่ออกมาตอบโต้เนี่ยเขาก็พูดไปยิ้มไปนะคะ
แต่ว่านี่คือลักษณะของคนอีสานนะ

พ่อวีรศักดิ์วงศิลป์หัวหน้าคณะหมอลำ

ออกมาระบายความคับแค้นใจ

ที่ถูกกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ด่าคนอีสาน
โดยเฉพาะลามปามไปถึงบรรพบุรุษ
เรียกร้องเลยค่ะให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมือง
ที่เป็นคนอีสานออกมาจัดการวัยรุ่นกลุ่มนี้ค่ะ กดไลค์กดแชร์ บ่โทษเด็กน้อยพะนะมาโทษผู้เฒ่ามาโทษโคตรพ่อโคตรแม่ตระกูลพงพันธุ์โอ้ยตายตายตายผู้พ่อแม่ปู่ย่าตายายเขาตายไปแล้วเพิ่นก็
แท้ โอ้ยกูเหลือใจหลาย
โอ้ยตายตายตายตายตายตายกูตาย

ยอม อย่า ยอมมาเด็ดขาด
อายเลยอุสิน้ำคุณฮอดเหงาฮอดเกตมันนะครับเลย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีวีดีโอคอลสอบถามความรู้สึกนะคะ

ถามคุณเจเน็ตเกี่ยวกับกระแสเรื่องราวที่เกิดขึ้น
คุณเจเน็ตพูดในฐานะคนโคราชบอกว่า
ไม่เข้าใจจริงนะทำไมถึงต้องมาเหยียดกันแบบนี้

สิ่งที่คนกลุ่มนี้ทำเนี่ยมันทำให้เกิดความแตกแยก
ก็เลยอยากจะให้หยุดสักทีนะคะ
หยุดการเป็นบ่อนทำลายสังคมไทยค่ะ
ไปที่บุพการีเขาคือกัน เพราะ ฉะนั้นมันมันมันต้องย้อนกลับไปกลับมาคือกันนั่นน่ะเฮาเข้าใจว่าวิถีวิถีชีวิตเฮาคนอีสานเป็นจังซี่ อืม
เรารักเฮาบ่อยากให้ผู้ใดมาดูถูกบ่อยากให้ผู้ใดมาเหยียดหยาม หรือบ่ให้ผู้ใดมาตำหนิติเตียนเพราะว่าพวกเฮาอาจสิอยู่แคบๆในในเวิงของคนอีสาน แต่ว่าพวกเฮาก็มีความรัก
มีความจริงใจ หลังจากทัวร์ลงกระหน่ำมีชาวเน็ตไปสืบจนเจอวาร์ปของวัยรุ่นในแก๊งด่าคนอีสาน
ว่ามีบางคนก็เคยอยู่อุดร
ไม่คิดว่าจะมาด่าคนอีสานเหมือนกัน

จะเป็นเฟสของวัยรุ่นชายคนหนึ่งที่เป็นหัวโจกในกลุ่มที่ถูกทัวร์ลงหนัก
นี่นี่นี่เอาอีสานก็เขียนผิดด้วยนะ
เอาทีนี้หนึ่งหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นที่ด่าคนอีสานปรากฏว่าเขาสืบไปสืบมาเป็นดาวติ๊กต็อกอายุ สิบเจ็ด ปีค่ะ

ไปหาแม่แม่บอกว่าเพิ่งรู้ว่าลูกเนี่ยไปด่าคนอีสานประมาณทุ่มหนึ่งของเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เอง
แล้วก็เล่าว่าลูกเนี่ยเป็นคนอุดรแต่ไปเรียนอยู่ที่พัทยานะคะ
แล้วพอแม่กลับมาที่บ้านเกิดอุดรลูกไม่ได้กลับมาด้วยก็คือเรียนหนังสือ
แล้วก็เล่าว่าลูกเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเอง
แม่ได้ยินแบบนี้แล้วนอนไม่หลับทั้งคืนเลยค่ะ
แม่ก็เลยยกมือไหว้ขอโทษสังคมแทนลูกที่ทำอะไรไม่รู้จักคิด
แต่ยืนยันว่าไม่เคยสอนให้ลูกคิดแบบนั้นให้สังคมให้อภัยลูกด้วย
ชาวบ้านหลายคนมองเรื่องกลุ่มคนด่าอีสานด้วยนะคะบอกว่าก็ไม่พอใจแหละ
คนอีสานเป็นคนใจดีจริงใจเป็นมิตรนะคะ ตัวน้องเขาก็เป็นคนอีสานไม่น่าจะพูดแบบนี้ อันนี้ดีคุณแม่ยกมือแทนลูกเลยนะคะ ดิฉันก็
เห็นแนวทางเดียวกับคุณเจเน็ตเขียวแหละว่าจริงแล้วมันทำให้เกิดความแตกแยก
คือยิ่งตอบโต้กลับไปกลับมามันก็คือเกิดความแตกแยกในสังคม
ก็ไม่รู้ว่าวัตถุประสงค์ของคนที่เริ่มเนี่ยเขาทำเพื่ออะไร
ลักษณะของความแตกแยกทางสังคมทางเชื้อชาติทางสีผิว
มันเคยเกิดขึ้นแล้วนะในหลายประเทศนะคะ
ก็เป็นตัวอย่างแล้วไม่ควรเกิดนะคะ